เจ้าของเขาเลี้ยงแมวเอาไว้แมวมันหาย
ออกตามหาได้ยินเสียงมันร้องแล้วนะ
เมียวอยู่เดินตามเข้ามาในป่าคุณผู้ชม

เขาบอกว่างูรัดแมวตายไปแล้ว
แมวกำลังเข้าปากงูไปแล้วอะ

ก็ต้องให้กู้ภัยชาวบ้านเข้าไปช่วย
แล้วมันก็ขย่อนออกมาแต่แมวมันก็ตายไปแล้ว

งูเหลือมตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าพยายามจะหนี
แต่ว่ามันก็หนีไม่รอดหรอกครับ

เขตเทศบาลบ่อทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
เป็นจุดที่เจ้าเหลือมซ่อนตัวมุดอยู่ในป่าลกร้าง
กู้ภัยช่วยกันดึงมาดึงหางออกมาหน่อยสิ
มันอยู่ไหนดึงออกมาเอาเหนื่อยเลยฮะ
ทุกคนก็เหนื่อยครับเนี่ยมันดึงลำบากลำบลเหลือเกิน
เพราะตัวมันใหญ่กว่าสามเมตรน้ำหนักก็สิบสองกิโลทีเดียว
โอ้ยป่ามันก็ลกเนี่ยนะมันก็เป็นที่อยู่ของงูนี่แหละครับ
แมวเนี่ยเขาบอกว่าเจ้าของแมวเขาบอกว่าแมวเนี่ยมันออกไปเดินเล่น
คือเขาพาแมวออกไปเดินเล่นนอกบ้านใช่ไหม
แล้วก็ทำความสะอาดอยู่รอบตัวบ้านแมวมันก็เดินไป
สักพักหนึ่งเอ๊ะแมวร้องเอ๊ะทำไมไปร้องอยู่ในป่าหลังร้าน
เดินตามไปครั้งแรกเข้าใจว่าแมวคงถูกแมวตัวใหญ่มันไล่หรือเปล่า
ก็เลยร้องเดินตามไปหาเสียงแมวมันก็ร้องอยู่เมียวร้องแบบเหมือนอะไรกัดมัน
จนพบว่าแมวร้องอยู่ในป่าก้มลงไปดูกำลังจะเอามือเอื้อมหยิบแมวออกมา
เลยครับแมวมันอยู่คาปากงูอยู่เลยครับ
งูรัดมันตายแล้วคุณผู้ชมตอนแรกได้ยินเสียงอยู่นะสักพักมันตายเลยครับ
คืองูจะกินอยู่แล้วตกใจมากรีบโทรแจ้งกู้ภัย
แต่ก็ไม่ทันเพราะว่าแมวตัวโปรดตายไปเสร็จแล้วต่อหน้าต่อตาดูสิครับ
โอ้โหใครเลี้ยงแมวคงใจสลายหน้าดูนะฮะ
สงสารเนอะ ค่ะ ฮะ